คุณผู้ชมครับการสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนั้นเป็นเรื่องสำคัญ
เอกชนก็ให้ความสำคัญเพิ่มขึ้นเรื่อยนะครับ
ซึ่งโตต้าเองนะครับนอกจากจะมีการพัฒนาเทคโนโลยีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้ว
ยังมีการนำตัวแทนชุมชนเยาวชนจากโครงการลดเมืองร้อน
ด้วยมือเรานั้นไปศึกษาแนวทางเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมถึงญี่ปุ่นเลยครับ

กลุ่มเยาวชนและผู้แทนชุมชนที่ได้รับรางวัลในโครงการลดเมืองร้อนด้วยมือเราปีที่ สิบเอ็ด
ร่วมเดินป่าศึกษาธรรมชาติ ภายในสถาบันสิ่งแวดล้อมโตโยต้าชิราคาวาโกะ
เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ของน้ำและป่าไม้

ละลายเมื่อเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิกลายเป็นน้ำ
ขณะที่ป่าไม้และดินจะทำหน้าที่ดูดซับน้ำ
ทำให้มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี
โดยใช้ประสบการณ์นอกห้องเรียน
เพื่อการสร้างจิตสำนึกในการรักษาสิ่งแวดล้อม
ซึ่งสามารถนำไปปรับใช้ได้ตามความเหมาะสม

คืออย่างที่เห็นคือเขาจะเน้นเรื่องแบบการอนุรักษ์มาก
แล้วก็เรื่องของความร่วมมือกับชุมชนนะคะ
คือเหมือนทุกคนที่อยู่ในชุมชนเนี้ย

เป็นอย่างดีเหมือนทุกคนในชุมชนตระหนักได้

ตระหนักถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างจริงๆอะค่ะ
จากนี้ยังได้เรียนรู้หลักการทำงาน

เพื่อหลีกเลี่ยงการใช้พลังงานจากฟอสซิล
ซึ่งปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
ในขณะที่การใช้ไฮโดรเจนเป็นเชื้อเพลิง
สิ่งที่ปลดปล่อยจะได้เพียงน้ำเท่านั้น
เป็นรถยนต์ที่ใช้ไฮโดรเจนเป็นเชื้อเพลิง

เชิงพาณิชย์แล้วในบางประเทศ
ซึ่งรถยนต์รุ่นนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิสัยทัศน์

ซึ่งโตโยต้ามีแผนที่จะลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
จากรถยนต์ วงจรชีวิตของรถยนต์
และโรงงานผลิตรถยนต์เป็นศูนย์

เสริมสร้างสังคมและระบบที่เน้นการรีไซเคิลรถยนต์เก่า
และเสริมสร้างสังคมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม

ผู้ใหญ่ที่ปัจจุบันนี้เนี่ยก็คือเป็นผู้รักษา

อย่างที่เราไปฟังที่นาโกย่าใช่ไหม
พันห้าสิบ เพราะฉะนั้นเด็กนักเรียนรุ่นต่อรุ่นเนี่ย

ให้ให้ให้เกิดความยั่งยืนครับ

ที่ตัวแทนผู้ชนะโครงการลดเมืองร้อน

เพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ระหว่างกัน
ผู้ได้รับรางวัลในโครงการลดเมืองร้อนด้วยมือเราปีที่ สิบเอ็ด

โรงเรียนอสัมชัญธนบุรีกรุงเทพมหานคร
โรงเรียนนางงัวราชรังสรรค์จังหวัดนครพนม
และโรงเรียนดาราวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่

ได้แก่ชุมชนหนองสแก่กวน
เทศบาลตำบลโนนดินแดงจังหวัดบุรีรำ

เทศบาลตำบลครึ่งจังหวัดเชียงราย

องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านพึ่งจังหวัดนครพนม
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน